เดี๋ยวนี้เนี่ยจะเป็นลูกค้าก็ดีเป็นพนักงานก็ดี

เพราะว่าเรามีสิทธิ์ตกเป็นเหยื่อได้ทั้งหมดเลย

ล่าสุดค่ะพนักงานพาร์ทไทม์ร้านชานมไข่มุก
ก็ขายของปกติทำหน้าที่
ทีนี้ปรากฏมีลูกค้าสองคนเป็นสามีภรรยาทำทีว่ามาสั่งชานมไปไปมามาอ้าวเอามือถือกลับไปด้วยแต่ไม่ใช่มือ
ของตัวเอง มือถือพนักงาน คว้ากลับไปเฉยเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก Facebook ชื่อว่าแทนแทน แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
ขโมยมือถือของเด็กพาร์ทไทม์ร้านกาแฟ

ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไป

มีผู้ชมจำนวนมากแล้วก็แชร์ต่อไปเยอะมากนะคะ
นายธนาคมธนการพ่อของผู้เสียหายเนี่ยเล่าให้ฟังกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลบอกว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เอง
ลูกสาวก็ขายของทำงานตามปกติทีนี้มีลูกค้าสองคนเนี่ยค่ะเป็นแฟนกัน
มาสั่งโกโก้ ทีนี้น้องเขาก็เดินไปหลังร้านเพื่อไปดูชาที่ต้มอยู่

ปรากฏนี่ไงยืนดูรัดเรามองไปมองมาเห็นว่าน้องเนี่ยวางโทรศัพท์เอาไว้ข้างๆกับเครื่องคิดเงิน
ดูลาดเลาซ้ายขวาว่ามีใครอยู่บ้าง แล้วตัวแฟน ทำทีเปิดเมนูนะ
สักพักก็เนี่ยมองซ้ายมองขวาอีกหลายๆทีแล้วก็สักพักคุณผู้ชมจะเห็น
ยื่นมือไปคว้ามาเลย หยิบมาหน้าตาเฉยเลยจริงๆ
น้องเขาก็ไปดูชาดูโกโก้เพื่อจะต้มโกโก้ให้ลูกค้าลูกค้าสั่ง มาแล้วอยู่คนอยู่ร้านคนเดียว ค่ะ
ซึ่งโทรศัพท์ที่ได้ไปเนี่ยนะคะ เป็นโทรศัพท์ นี่ แย่ก่อน มองมองคนมองคน เพราะว่าคนก็เดินผ่านไปผ่านมานี่ ขวาละ อ่า เล็ง
นี่ถือว่าอุกอาจนะเพราะว่าคนอยู่ในห้างเยอะเลยแล้วก็นี่

น้องเพิ่งซื้อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเอง
แล้วซื้อจากการเก็บเงินทำงานด้วย
พ่อเนี่ยบอกว่าผมช่วยออกแค่บางส่วนเท่านั้น
เพราะใจจริงก็ไม่อยากให้ลูกใช้ของราคาแพงเท่าไหร่หรอก
แต่ลูกทำงานตั้งใจทำงานแล้วตั้งใจเก็บเงินซื้อเอง

ทีนี้ร้อยตำรวจเอกฟ้าคำรณหรีหร่อง

เห็นหน้าคนร้ายชัดเจนเลยล่ะจากกล้องวงจรปิด

แต่รูปภัณฑ์สันธารทุกอย่างเห็นครบเห็นชัดแล้ว
ตอนนี้เบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวนหาเบาะแสนะคะ
คาดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้แหละ
ดูสิ เห็นหน้าชัด น่าจะได้ตัวเร็วๆนี้แหละ